ท่านผู้ชมครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เพิงพักของบ้านมั่นคงที่บางบัวทองนนทบุรีเนี่ยแจ้งข่าวมาบอกว่ามันมีเสียงคล้ายๆเสียงปืนดังขึ้นสามนัด ค่ะ
หลังจากที่ชาวบ้านพากันไปเรียกร้องขอความเป็นธรรมกับสื่อมวลชน ว่ามาอยู่ที่นี่แล้วบ้านจริงเนี่ยไม่เสร็จสักทีนึง คือพื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่ทางสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนที่เป็นองค์การมหาชนเนี่ยเขาจะเข้ามาจัดสร้างบ้านให้กับชาวบ้านได้อยู่อาศัย โดยให้ชาวบ้านที่เดือดร้อนเนี่ยไปรวมตัวกัน
สหกรณ์นะฮะแล้วก็มายื่นเรื่อง เดี๋ยวเขาจะจัดสรรเรื่องของที่ดินหรือว่างบประมาณในการจัดสร้างบ้านให้ ต้องทำเป็นล็อต
รวมกลุ่มกันเป็นสหกรณ์แล้วก็ส่งเงินไปซื้อที่ดินได้แล้ว
แต่บรรดาผู้นำชุมชนหรือประธานรุ่นเก่าเนี่ย

บ้านตรงนี้ก็เลยไม่ได้สร้างสักที
ก็เป็นเพลิงสังกษีอย่างที่เห็นบอกให้อยู่ชั่วคราวไปก่อน

ค่ะ อืม ฝนตกก็เอาไม่อยู่ ไหนจะความสะดวกสบาย

ก่อนหน้านี้อยู่ที่ไหนเขาเคยอยู่กันแถวตลาดแถวย่านบางบัวทอง
แล้วตลาดมันไฟไหม้ฮะ พอตลาดไฟไหม้เขาเห็นว่าเออชุมชนอื่นมันเคยมีลักษณะแบบนี้
บ้านขึ้นเสร็จเรียบร้อยเลยนะสวยงามเลยนะเขาก็เลยไปยื่นเรื่องบ้าง
ก็มาอยู่ตรงนี้แล้วไม่เสร็จสักทีก็เลยมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน
แต่เมื่อคืนนะฮะมันมีเสียงปืนดังขึ้นสามนัดนะครับ
เช้าวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับเราก็ลงพื้นที่ไปนะครับพื้นที่สี่ไร่ตรงนี้
ซอยเรียบคลองเจ็กตะมนต์บางบัวทองนะฮะได้เจอกับชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
คุณเนติชาวลงพื้นที่ไปนะฮะได้คุยกับป้าแหม่มป้าแหม่มอายุห้าสิบปี
แหม่มบอกว่าหลังจากที่ไปร้องเรียนเรื่องราวต่างความโปร่งใสต่างของโครงการเนี่ย
จนไม่มีที่อยู่กันเนี่ยบ้านจริงไม่เสร็จเนี่ยนะฮะ
กลางดึกที่ผ่านมากำลังจะนอนได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสามนัด
เสียงเนี่ยมาจากริมถนนทางเข้าที่พักแต่ไม่กล้าออกไปดูกัน
ตอนเช้าก็ไปถามเพื่อนบ้านคนอื่นหลายคนก็ได้ยินเสียงแต่ไม่มีใครกล้าออกมาดู
แต่ช่วงได้ยินเสียงปืนเนี่ยฮะประมาณตีสองเนี่ย
ไม่มีเสียงรถเข้าออกเลยนะ ค่ะ
ก็เลยเชื่อว่าคนร้ายน่าจะจอดรถเอาไว้ที่อื่นแล้วก็เดินเข้ามาหรือเปล่า
ทำให้ตอนนี้ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่รู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย
อยากให้ตำรวจเข้ามาตรวจพื้นที่บ่อยๆส่วนจุดที่ได้ยินเสียงปืนดังเข้ามาเนี่ยนะครับ
แหม่มบอกว่าอยู่แถวริมถนนคอนกรีตนะครับอยู่ห่างจากบ้านของป้าแหม่มเนี่ย

เสียงปืนดังขึ้นกี่นัดเมื่อวานแต่เราได้ยิน สามนัดติดติดกันเลยไหมครับ สามนัดค่ะ ติดติดกันเลยค่ะ
ดังดังแรงมากเลยค่ะดังปั้งปั้งปั้งอะค่ะ
ผู้ไม่หวังดีเนอะเราก็ไม่รู้ว่าใครหวังดีกับเรา
ไม่หวังดีกับเราเนอะก็อยากจะให้ทางตำรวจมาเข้ามาดูแลนิดนึง
อะไรประมาณนั้นค่ะ ส่วนความคืบหน้าในการดำเนินการจัดการสร้างบ้านนะฮะ
โครงการบ้านมั่นคงให้กับชาวบ้านนะครับซึ่งเขาก็จ่ายเงินกันไปบ้างแล้วเนี่ยนะครับ
ทางคุณปวินวัฒน์ปารมีศรีประหลัดป้องกันอำเภอบางบัวทองนะฮะ
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ของสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนหรือว่าพอช.
วันนี้ก็ลงพื้นที่มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมจากชาวบ้าน
เบื้องต้นทางหัวหน้างานปฏิบัติการชุมชนพอชบอกว่า
เดี๋ยวจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก่อนค่ะเอาเรื่องตรงเนี่ยที่พักที่อยู่กันก่อน
ซึ่งมันไม่สะดวกสบายกันฟ้ากันฝนไม่ได้
เดี๋ยวจะสร้างที่พักชั่วคราวให้ใหม่โดยเป็นโครงสร้างที่เป็นเหล็ก
แล้วก็ปูพื้นด้วยปืนด้วยปูนขออภัย
ไม่ใช้สังกษีแล้วไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาแบบนี้นะครับ
แต่ตอนนี้ยังไงต้องอยู่ที่พักชั่วคราวที่เป็นสังกษีไปก่อนนะ
เดี๋ยวจะสร้างที่พักชั่วคราวให้ใหม่จนกว่าบ้านจริงจะเสร็จนะครับ
ลุงจิตอายุห้าสิบเก้าปีนะครับพาเราสำรวจพื้นที่แถวนี้นะฮะ
คุณเนติชาวก็นี่เดินตามไปดูลุงจิตแกบอกนี่ลุงอยู่มาสามปีแล้ว
ครอบครัวลุงมีกันสี่คนหนึ่งในสี่เนี่ยคือหลานอายุแค่หกเดือน
นี่ฮะเพลิงพักตรงนี้เนี่ยฝนตกโอ้โหกระทบหนักมาก
หลังคารั่ว ต้องหาซิลิโคนมาอุดรอยรั่วซึ่งมีหลายจุดเหลือเกิน
ลุงบอกอุตส่าห์เก็บเงินเก็บทองแล้วก็สมทบกับเขาในรูปของสหกรณ์ชุมชนต่าง
หวังจะได้มีบ้านไม่คิดเลยว่าต้องมาเจอสภาพแบบนี้
ชิกทุกคนข้องใจมาก และทำไมต้องโอนเข้าให้เมีย ประธาน และให้เมียประธานถอนเงินนะมาเข้าสหกรณ์ แล้วมันความโปร่งใสคือว่าบางครั้ง ถามหา ใบเสร็จอ่าบางครั้งก็ไม่มีเลย แล้วบางครั้งอะ ไอ้เงินเนี่ยมันเข้าจริงไหมหรือให้เราใบเสร็จปลอมมา
คือประเด็นเรื่องการก่อสร้างโครงการบ้านมั่นคงตรงนี้ที่ต้องหยุดชะงักนะครับ
เนื่องจากเงินออมของสมาชิกสหกรณ์ในกลุ่มนี้ฮะชาวบ้านตรงนี้เนี่ย
ชาวบ้านแต่ละคนเขาก็ผ่อนชำระกันไปเนี่ย แล้วมันหายไปสองล้านกว่า ค่ะ
ทำให้โครงการเนี่ยมันหยุดชะงักเพราะว่าทางฝ่ายราชการเนี่ยเขาไม่ได้เงินนะครับ
ก็ต้องไปไล่กันว่าเอ๊ะเงินมันหายไปตรงไหนอย่างไรนะครับ
มันไม่สามารถดำเนินการต่อได้เดี๋ยววันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ
ทางประธานพอชพร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจะลงมาพูดคุยกับชาวบ้าน
เกี่ยวกับเรื่องการดำเนินการแล้วก็ทิศทางการแก้ปัญหาต่อไป